เจ้าหน้าที่ยังไม่มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยดิฉันก็มารอรับยาค่ะเพราะว่าแหม่น้ำท่วมนี่นะก็ทำให้เกิดโรคภัยมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผื่นคันเรื่องของน้ำกัดเท้าปวดหัวปวดท้องโอ้สารพัดโรคเลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรณ์อากาศยามเช้านะคะช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัยก็คงจะต้องเผชิญกับมวลน้ำที่ยังคงอยู่ในพื้นที่แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆแล้วนะคะ
ช่วงนี้เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วย
ตรวจสอบข้อมูลจากโมเดลอากาศนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่า
กลุ่มฝนนั้นปกคลุมหนาแน่นบริเวณตอนล่างของประเทศนะคะ
เพราะว่ามีปัจจัยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งถือว่าเป็นลมประจำฤดูนี้นะคะก่อตัวบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกหนักนะคะประมาณร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ชาวเรือโดยเฉพาะเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกฝนตกกระจายนะคะ
ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกสะสมในบางพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะก็เฝ้าระวังกันหน่อยแถบจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดแล้วก็เพิ่มเติมวันนี้มีสระแก้วและปราจีนบุรีที่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองหนักหน่อยนะคะ
ชาวเรือที่อยู่ภาคใต้ถ้าเป็นเรือเล็กงดไปถึงวันที่สิบเก้ากันยายนแล้วเดี๋ยวรอคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับฝนกันได้เลยเพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนช่วงเช้าไม่มีแต่จะชอบมาเหมือนเดิมเวลาบ่ายๆเย็นๆค่ำๆ
พกร่มเอาไว้ไม่เสียหลายอย่างแน่นอนนะคะส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม
คนถล่มเนี่ยนะคะก็ต้องเตรียมหยูกยาเอาไว้
เพราะถ้าหากว่าไม่สบายขึ้นมาก็จะได้ประถมพยาบาลกันเบื้องต้น
แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะมีหน่วยงานที่เขาคอยตั้งเต็นต์บริการแบบนี้
ในจุดที่เสี่ยงภัยหลายพื้นที่

ตอนนี้ไม่สบายตัวอย่างมากเลยนะคะ

ยาหนึ่งที่ต้องรับยาสมองเนี่ยคุณผู้ชมไม่ค่อยไหว
ช่วงนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ